เรายังอยู่ในเส้นทางชิงล้านของศึกยกที่สาม
ระหว่างคุณปู่คุณแม่ลูกสามหัวใจแกร่ง
กับคุณตอสหนุ่มครึ่งท่อนผู้ไม่เคยท้อ
คุณตอสคะแล้วนะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
เป็นช่างเทคนิคครับก็จะเป็นในส่วนของ รถที่มีปัญหา
รถยนต์กับรถจักรยานยนต์เนี่ยคุณตอสถนัดอะไรมากกว่ากัน
ผมจะชอบมอไซค์มากกว่าเพราะว่ามันมีขนาดเล็กกว่าอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็จะถอดล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง

รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่เสอไปทักเจ้าอีก คุณตอสและคุณปู
ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนครับ
บ้านนอกวันนี้ไม่เหมือนบ้านนอ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
แล้วก็เวลาแห่งความสนุกแล้วก็ความสุขของคุณผู้ชมมาถึงแล้วนะครับ
สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
ต่อสู้อันเข้มข้นบนเวทีแห่งนี้นะครับ
เป็นการประชันความแม่นยำในเนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับ
โดยเราจะมีนักสู้ถึงสองคนนะครับที่จะขึ้นมาบนเวที
เพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับ
ถ้าทำได้ดีนะครับเกี่ยวก้อยกันไปจนถึงยกที่สิบ
ร้องครบสิบเพลงถูกทั้งสองคนรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
รวมทั้งสิ้นเป็นเงินสองล้านบาท นั่นเป็น
ตัวเงินสูงสุดนะครับที่จะได้นะครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเท่านั้นนะครับในระหว่างทางถ้าเกิดสะสมกันไปได้นะครับ
โดยที่ยังร้องไม่ผิดไปได้เรื่อยนะครับ
ทีละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นหนึ่งแสนสองหนึ่งแสนสี่
อาจจะได้มากกว่าหนึ่งล้านก็ได้ใครจะไป
เรายังอยู่ในเส้นทางชิงล้านของศึกยกที่สาม
ระหว่างนักสู้ผู้ท้าชิงจากมุมแดงคุณปู่คุณแม่ลูกสามหัวใจแกร่ง
กับนักสู้หนึ่งสมัยจากมุมน้ำเงินคุณตอด
หนุ่มครึ่งท่อนผู้ไม่เคยท้อมาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ

นี่นะครับเสียงเพลงต้อนรับของเราในแบบโอ้โห

ตอนนี้คุณปูมาพร้อมกับครอบครัวใหญ่อันอบอุ่นทีเดียว

คุณฤทธิ์สามีนะครับน้องเป็นต่อน้องพอใจและน้องใบข้าวที่หลับคาอกคุณพ่ออยู่

ส่วนอีกฝั่งนึงนะคะฝั่งของคุณตอสนะคะก็แน่นอนค่ะ
มากันกับสองสาวที่เป็นกำลังใจนะคะ
หนึ่งเลยคือแฟนอีกหนึ่งคือคุณแม่นะคะ
ต้อนรับคุณแม่สาแล้วก็คุณแฟนหน่อยนะคะ

รอบนี้คุณตอสจะต้องร้องบ้างแล้วประคองจิตตัวเองให้ได้นะคะ

นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมน้ำเงิน

หนุ่มครึ่งท่อนผู้ไม่เคยท้อ
คุณตอสคะแล้วนะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ

ก็เป็นช่างเทคนิคครับก็จะเป็นในส่วนของ รถที่มีปัญหาครับ
โดยใช้โปรแกรมเนี่ยเข้าไปตรวจสอบดูส่วนเสียหายอย่างเงี้ยครับ
อืมเรียกว่าเป็นฝ่ายเทคนิคนะครับ

ระหว่างรถยนต์กับรถจักรยานยนต์เนี่ยคุณตอสถนัดอะไรมากกว่ากัน
ถ้าพูดถึงความถนัดเนี่ยด้วยตัวผมเองด้วยผมจะชอบมอไซค์มากกว่า

แล้วก็จะถอดล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง

ขณะคุณตอสมีแค่ครึ่งเดียวนะคุณผู้ชม
แต่พลังใจมีเต็มเปี่ยมมาก
ยิ่งใหญ่มากที่พร้อมที่จะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น
ขอให้คุณผู้ชมดูเทปนี้แล้วมีกำลังใจเยอะนะคะสำหรับใครที่กำลังอ่อนแอ
ครับยกนี้สามหมื่นนะครับ
คุณตอสนี่มีเงินสะสมที่ชิงมาจากคุณชัยอยู่แล้วนะครับส่วนตัวสี่หมื่นบาทนะครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับพร้อมนะครับ

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของคุณตอสมาเลยครับ
อินโทรสั้นมาก อินโทรสั้นมาก
อินโทรเป็นเสียงเปียโน สอง

รำคาญก็บอกกันเด้อ รำคาญ
ก็บอกกันของคุณลำเพลินไหมฮะ

ตลอดทั้งการชิงล้านของคุณตอสกับคุณปูสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายนั้น
ในยกนี้คุณตอสจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง มาครับ
เจ้าฮู้ว่าอ้ายคิดฮอดเจ้าหลาย มันเป็นความสุขทางใจของผู้ชายบ้านๆคนนี้
ทักไปทั้งเฟซทั้งไลน์ก็ย้อนว่าอ้ายอยากเว้านำเจ้าคนดี
แต่ก็ยังบ่มีท่าทีว่าเจ้าสิตอบกลับมา
โอ้ ให้แขนสีชมพู
เขาบ่สนใจ ก็หันมาเบิ่งแชทสีฟ้าก็ได้เด้อ
บ่แม่นว่านายวาง แค่อยากสิเว้ากับเธอ
ถ้าตอบแชทน้องอยู่เด้อฮู้บ่รำคาญก็บอกกันเด้อ
สิบ่เสอไปทางเจ้าอีก
ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่ฮักแล้วล่ะ
หงุดหงิดก็บอกกันด้วย หนหวยก็บอกกันมา
สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำ
โอ้ เพื่อให้เจ้าสบายใจ
เงียบเต่อพูดกับแม่นว่าแค่อยากสีว้า
แค่ความรักก็แค่ใจ
แขนสีชมพู เขาบ่สนใจ
ก็หันมาเบิ่งแชทสีฟ้า ก็ได้เด้อ
แม่นว่าอ้ายว่างแค่อยากสิเว้ากับเธอ
คันตอบแชท น้องอยู่เด้อฮู้บ่
รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่เสอไปทักเจ้าอีก
รู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่ฮักแล้วล่ะ
หงุดหงิดก็บอกกันด้วย หนหวยก็บอกกันมา
สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำ
โอ้ รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่เสอไปทางเจ้าอีก
ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ
หงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา
สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำ
โอ้ย เพื่อให้เจ้าสบายใจ
ผู้แข่งขันของเราเนี่ยโอ้โหร้องเสร็จไปแล้วเนี่ย
ความเครียดยังคงมีอยู่จนกว่าเราจะเฉลย

ยังไม่รู้เลยว่าร้องผิดร้องถูกเพราะฉะนั้นเชิญคุณปูเลยครับ

หลังจากที่คุณปูได้ร้องไปในครั้งที่แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องมาฟังผลในยกนี้กันแล้วครับ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณตอสและคุณปูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

สองแสนครับเพื่อไปเปิดอู่เป็นของตัวเองครับ
หนูต้องการแค่เงินซ่อมแซมบ้านค่ะแล้วก็พอได้เหลือขายของหน้าบ้านเลี้ยงลูกค่ะ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท

เอาแล้ว
ในยกที่สามนี้นักสู้ทั้งสองเหมือนจะร้องได้ไหลลื่น
แต่ผลกลับกลายเป็นว่ามีหนึ่งคนที่พลาดพลั้งร้องผิด
จะเป็นคุณปูหรือคุณตอสนั้นมาฟังผลกันเลยครับ
ผู้ที่ร้องถูก นะครับ ก็คือ
คุณ ปูครับ

ส่วนผู้ที่ร้องผิดก็คือคุณตอสนะครับ
จุดที่ร้องผิดมีเพียงหนึ่งจุดเท่านั้นนะครับคุณตอส
เพราะฉะนั้นนะครับในยกที่สามนี้นะครับ
จากคุณตอสไปได้นะครับรับเงินทุนสะสมไป

แต่ คุณตอสไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะคะ ครับ
ในรอบที่แล้วนะคะมีเงินสะสมมาแล้วนะคะ
สี่หมื่นบาท ชิงมาได้นะคะ ชิงมาจากคุณลุงชัย
ในรอบนี้ได้รับเงินปลอบใจอีกห้าพัน
รวมแล้วเป็น สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เราทั้งหมดยินดีกับการมาของคุณตอสมาก
รู้สึกชื่นใจมากที่ได้สนทนาพูดคุยกัน
แลกเปลี่ยนความรู้สึกดี
และก็ต้องขอบคุณคุณตอสด้วยที่มอบพลังใจให้กับคนดูอีกมากมายเลย
ณตอนนี้คุณตอสรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มารายการของเราคะ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร้องเพลง
แล้วก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่เราได้สู้เต็มที่แล้ว
ชีวิตข้างนอกก็อาจจะเจออะไรที่มันยากกว่านี้
เราก็ต้องสู้ให้มันไปให้ได้อะไรอย่างนี้

อยากจะให้คุณตอสให้กำลังใจ คนที่เขากำลังท้อแท้หมดหวังอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ผมก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือว่าคนปกติ
ทุกคนก็ต้องสู้เพื่อที่จะเลี้ยงชีพตัวเองแล้วก็เลี้ยงคนที่เรารักครับ
แล้วผมก็เชื่อว่า เส้นทางสู้ของแต่ละคนมันก็มีอยู่แล้ว
แต่ว่ามันอยู่ที่ใจเราว่าเราจะกล้าสู้กับมันหรือเปล่าครับ

ถึงจะเป็นเพื่อนร่วมทางระยะสั้นแต่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางกันมา

บอกตรงพี่เห็นน้องพี่มีกำลังใจขึ้นเยอะมาก
น้องแบบว่าโหน้องสุดยอดอะ

นี่คือความรักที่งดงามจากคุณแม่
ทีนี้ความรักงดงามจากคุณแฟนล่ะคุณหน่อย

แล้วก็จะอยู่ดูแลกันไปแบบนี้
จนกว่าเขาจะไม่อยากให้หนูดูแล

สู้ไปด้วยกันอย่างนี้แบบสม่ำเสมอ
และขอให้นับวันนี้เป็นต้นไป
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะคะ
วันนี้กลับขอบพระคุณมากที่มาเป็นกำลังใจให้กับ
เราค่ะ ขอบคุณครับ
การมาเวทีร้องได้ให้ล้านของคุณตอสในครั้งนี้
นอกจากเสียงเพลงที่มอบให้คุณผู้ชมแล้ว
เรื่องราวชีวิตของคุณตอสคือเชื้อไฟ
ปลุกพลังใจทุกคนให้ลุกขึ้นสู้ได้เป็นอย่างดี
ขอเป็นกำลังใจให้คุณตอส
หนุ่มผู้ใช้หัวใจเดินแทนขา
ใช้หัวใจของเขาเดินอย่างมั่นคง
บนเวทีชีวิตต่อไปครับ
สู้ท้าชิงคนใหม่คนต่อไป สวัสดีค่ะ
ชื่อนัชนกนะคะ นามสกุลเชยวัดเกาะค่ะ
ชื่อเล่นชื่อกิ๊กค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

กิ๊กคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่โดนสามีทอดทิ้ง
ตั้งแต่ลูกน้อยยังอยู่ในท้อง
ทำให้เธอต้องดิ้นรนทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้ลูกน้อยและแม่ของเธออยู่รอด

มีแม่มีหนูแล้วก็มีลูกสาวค่ะ
แม่ชื่อแม่ปองค่ะอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ลูกสาวชื่อน้องนโมค่ะอายุห้าเดือน

คบกันได้สองเดือนค่ะพี่แล้วหนูก็ดันพลาดท้อง
พอท้องขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหนูก็บอกเขา
แล้วเขาก็มาพูดกับเราประมาณว่า
เออมาผูกข้อไม้ข้อมือไว้ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

กิ๊กได้บทสรุปกับตัวเองว่า

และการกลับมารับผิดชอบของแฟน
หลังจากนั้นก็คือเขาก็หายไปเลย

หลังจากนั้นก็คือไม่ติดต่อไปอีกเลย
เมื่อก่อนทำงานเป็นลูกค้าสัมพันธ์ค่ะพี่

เสาร์อาทิตย์หนูก็รับจ๊อปร้องเพลงบ้าง

เริ่มมีคนเห็นเริ่มมีคนจับได้

พอหลังจากนั้นหยุดร้องเพลงก็ทำงานทุกอย่างที่ได้ตังค์

แล้วตอนนั้นก็มีโควิดเข้ามาด้วยค่ะมันก็ลำบากค่ะมันแย่แย่ไปหมดทุกอย่าง
เลย วันที่หนูคลอดลูกอะหนูต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนพันห้าค่ะเงินพันห้าหนูก็ไม่มีอะพี่
หนูก็เลยต้องไปยืมคนอื่นเพื่อที่จะพาลูกออกจากโรงพยาบาล
แม้จะต้องอุ้มท้องเพียงลำพัง
และยังต้องประสบปัญหากับการไม่มีเงิน
แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ
หนูท้อไหมหนูก็เคยท้อนะพี่แต่
ตอนนั้นหนูรอแค่ว่าให้ลูกหนูรีบคลอดออกมาให้เร็วที่สุด
เพื่อที่หนูจะกลับไปทำงานหาเงินพอคลอดลูก
แล้วหนูว่าเลี้ยงลูกอยู่ได้แค่ยี่สิบวันเอง
ก็เลยทักไปหาพี่รุ่นพี่อะค่ะว่า

เขาก็เลยบอกว่าพอดีเลยมีงานเข้ามาพอดี
แต่คือตอนนั้นงานร้องเพลงมันก็ยังไม่มี
ขายของมันก็ขายได้แค่อาทิตย์ละ สามสี่ วัน

เพราะกลัวที่เขาเอานู่นนี่มาให้มันกิน
ตอนนั้นหนูไปเพราะหนูอยากได้เงินอย่างเดียวเลย
ก่อนออกไปหนูแบบว่ากอดลูกหอมลูกแล้วหนูก็ร้องไห้
อารมณ์ตอนนั้นคือเราแค่อยากได้เงินมาแบบ

ครั้งเธอก็เก็บเงินได้จำนวนหนึ่ง
เธอจึงเอามาลงทุนค้าขาย
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องหันกลับไปทำงานในเส้นทางเดิมอีก

แล้วก็ไปไม่รอดเจ๊ง
เมื่อการค้าขายไปไม่รอด
แต่ลูกน้อยต้องกินนมทุกวัน
เธอจึงต้องหวนกลับไปเส้นทางเดิมที่ไม่เคยคิดจะกลับไปอีกครั้ง
ไปขายดื่มให้ลูกค้าซึ่งปกติหนูเป็นคนไม่ค่อยกินเหล้าอยู่แล้วค่ะ

เราลองไปทำร้านอื่นที่เราไม่ต้องกินเหล้าเยอะขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยพากันไปทำอีกที่หนึ่งที่มันไม่ต้องกินเหล้าหนักค่ะ

อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น

เธอต้องทำบางอย่างที่ใจไม่ได้อยากทำ

เอา ไว้เลี้ยงแม่เลี้ยงลูกหนูนี่แหละค่ะ

เผื่อว่าวันหนึ่งหนูเป็นอะไรขึ้นมา
แล้วเขาจะได้ไม่ลำบาก
มาเอาใจช่วยกิ๊กแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก
ไม่ว่าอดีตชีวิตจะเป็นอย่างไรจะสุขหรือพ่ายแพ้มากี่ครั้ง
แต่วันนี้เธอตัดสินใจลุกขึ้นมาสู้เพื่อแม่เพื่อลูกที่เธอรักสุดหัวใจ สวัสดี
นะครับคุณกิ๊กนะครับนักสู้ชิงล้านคนล่าสุดนะครับ
วันนี้ก็มากับคุณแม่นะครับของคุณกิ๊กคุณแม่ปองแล้วก็ลูกสาวนะครับ
น้องนโมนะครับสวัสดีครับ คุณแม่ครับสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะให้คุณพี่ปูลงไปนั่งก่อนแล้วเดี๋ยวให้กิ๊กร้องก่อน
แต่ว่าในฐานะที่เป็นคุณแม่เหมือนกันให้สาวในเพื่อนหญิงพลังหญิงให้กำลังใจกันหน่อย
มีอะไรแนะนำคุณกิ๊กได้เลยครับที่จะให้อยู่กันนาน
แนะนำเลย เราหันมองลูกอย่างเดียวเรามาเวทีนี้ก็เพราะลูก
เพราะอนาคตครอบครัวสู้ กอดกันสักทีไหมมา
เอาล่ะนี่นะ
เราก็ดูภาพชีวิตของคุณกิ๊กแล้วนะครับเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
เหนื่อยไหมการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณกิ๊กเล่าให้ฟังหน่อย
เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากตอนที่ท้อง

เห็นบอกว่าวันที่ยากที่สุดก็คือว่าวันที่จะต้องตัดสินใจไปทำงานเป็นงานเอ็น
ซึ่งเราก็ไม่เคยไปทำงานตรงนั้นมาก่อน
ก่อนหน้านั้นมันมีข่าวที่ว่า
ดิ้งแล้วโดนวางยา
แล้วปรึกษาคุณแม่คุณแม่ว่าไงพอจะไปทำงานตรงนี้
แล้วมันดันมีข่าวว่ามีคนเสียชีวิตเพราะโดนวางยากับงานนี้
หนูบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เพราะว่ามันมีพี่ที่เขาเคยทำอะค่ะ
เขาบอกพี่ไปด้วยไว้ใจได้ค่ะ
หนูก็เลยไปกับเขาแล้วก็บอกให้แม่บอกว่า

ยิ่งเข้าไปถึงใกล้ยิ่งกลัวหนักกว่าเดิม

ของชงเหล้าคอยจ๊ะจ๋าเนี่ยเขาเรียก entertain เลย
ทำไมถึงกล้าตัดสินใจมานั้น

ขายของอย่างนี้หนูไม่มีเงินไปลงทุน
แล้วคืองานนี้มันเป็นงานที่หนูไม่ต้องลงทุนอะไรคือไปก็ไปกับพี่เขา มีเงิน ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือใช้แต่หน้าตาของเรา เนี่ยนะ ย้อนถามคุณแม่หน่อยตอนที่น้องกิ๊กตัดสินใจว่าจะไปทำงานนี้ มาปรึกษาคุณแม่คุณแม่คุยอะไร

โทรทุกชั่วโมงเพราะว่าเขาไปทิ้งสี่ชั่วโมง
โทรทุกชั่วโมงว่าถึงไหนแล้วอะไรยังไงเมาไหม

ครั้งได้เงินมาเท่าไหร่คะ?

ตอนนั้นไม่มีเงินขนาดไหนถึงต้องทำ
ก็ไม่มีเงินถึงกระทั่งว่าตอนที่หนูจะเอาลูกออกจากโรงพยาบาลอะอ่า

ก็คือต้องเอาเงินไปวางให้เขาก่อนเท่าไหร่

แต่เป๊กว่านะตอนนี้อุ่นใจกันไว้ก่อน

แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าเขาต้องการเงินเท่าไหร่

จริงก็หวังอยากได้เงินล้านค่ะ

ก็ส่วนหนึ่งหนูอยากเก็บไว้ให้ลูก
เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าตอนนี้ ชีวิตหนูมันจะเจออะไรอีกบ้าง
หนูเป็นคนดูแลแม่แล้วก็ดูแลลูกอยู่แค่คนเดียว

ก็เลยอยากได้เงินอันนี้เอาไว้สำรองไว้ให้ลูกเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ให้แม่ค่ะ

คุณแม่ปองให้กำลังใจหน่อยค่ะ

ก็เป็นกำลังใจของคุณแม่นะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งของคุณกิ๊กมาเลยครับ
สุดท้ายคุณแม่นอน

ตัวช่วยของเรามีให้สามตัวช่วย

ทั้งการชิงล้านของคุณกิ๊กกับคุณปูนะครับ

ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอเพียงเนื้อเพลงเท่านั้นเองให้ผ่านไปได้นะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
มันนอกปีนี้มีงานวัดเหมือนปีก่อน

ใจสะท้อนไม่มีพี่เหมือนปีเก่า
งานวัดคืนนี้ น้องเดินคนเดียวเงาเงา
คิดถึงเรื่องราวเก่าๆตอนเราเที่ยวงานคืนนั้น
อากาศเหน็บหนาวเพียวเสื้อนอกคลุมให

จับมือกุมไว้ น้องอายเขินจนใจ สั่น
พี่บอกรักน้องเราสองจะครองคู่กัน
จะหาเงินทองมามันจากนั้นพี่ก็หายไป
บ้านนอกวันนี้ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น
น้องเดินก้มหน้า มางานไม่กล้าสบตา กับใคร
เมื่อตอบคำถามว่าแฟนไปไหน
หรือพี่ไปมีคนใหม่ ถึงไม่กลับมาบ้าน
เก่า มาเที่ยวงานวัด
หวังว่าจะมาเจอพี่
แต่คำคืนนี้น้องมีแต่ความมองเศร้า
เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา
บอกพี่พี่ไม่เหมือนเก่า
เพราะไปรักสาวเมืองกรุง
บ้านนอกวันนี้ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น
น้องเดินก้มหน้ามางาน
ไม่กล้าสบตา กับใคร
เมื่อตอบคำถามว่าแฟนไปไหน
หรือพี่ไปมีคนใหม่
ถึงไม่กลับมาบ้าน
เก่า มาเที่ยวงานวัด
หวังว่าจะมาเจอพี่
แต่คำคืนนี้น้องมีแต่ความมองเศร้า
เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา
บอกพี่พี่ไม่เหมือนเก่า
เพราะไปรักษา
เมืองกรุง

ก็ฟังเสียง คุณกิ๊กร้องไปแล้วเราก็สบายใจมากขึ้นนะครับ
เพลงที่จบไปนี่คือหวานมากเลยนะ

คุณกระแตอาสยามนะครับ

ร้องอยู่หลายปีค่ะ

เดี๋ยวให้ไปนั่งคุยกับคุณแม่นะ

แล้วก็ไปดูน้องด้วยเดี๋ยวส่งต่อนะ

กับเพลงรอพี่ที่บ้านนอก
จากคุณกิ๊กแม่เลี้ยงเดี่ยว

เธอก็ทำทุกอย่างเพื่อลูก

สู่เวทีร้องได้ให้ล้านครับ
บ้านนอกปีนี้
มีงานวัดเหมือนปี

ปู่คุณแม่ลูกสามหัวใจแกร่ง

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงอะไรคะคุณปู อ่า ตัวให้คือทอดค่ะ
ใช่คงบ่ฮักใช่อ่ายากง่ายยังไงคะยากเหมือนกันค่ะ
รอบนี้กดดันกว่ารอบที่แล้วที่แข่งกับคุณตอสไหมคะกดดันกว่าค่ะ
เพราะว่าอะไรคะน้องเขาเก่ง ยอมรับเลย
กลัวเราจะพลาดเองใช่ไหมเอาละครับก็ถ้าไม่มั่นใจนะครับ
มีตัวช่วยให้นะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณปูและคุณกิ๊ก
ยกที่หนึ่งนี้คุณปูครับจะใช้ หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ
เอาละครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับยกที่หนึ่งนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
คุณสะสมมูลค่า

ซึ้งเมื่อเจอหน้า
ลับตาก็เหมือน
ลืมกัน ป้อนเศษคำหวานค้างในความจำ
ล่อใจถลำลงตามคำมัน ว่าหยอกสั้นบอกที่ว่าฮักกัน
ตั๋วไปวันวัน ฮักมันบ่มีแม่นบ่
เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืม
อายกลับหวนมาต่อ เที่ยวมาเว้ายอ
คึดฮอดฮู้บ่ ตั๋วให้คิดต่อ จักหน่อยก็ลอยลาไกล

คนบ่จริงจัง ชอบหวานความหวังแล้ววางง่ายๆ
อ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คือทอดเฮ็ดหยัง
เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืม
อ้ายกลับหวนมาต่อ เที่ยวมาเว้า หยอ
คึดฮอดฮู้บ่ ตั๋วให้คิดต่อ
จักหน่อยก็ลอยลาไกล แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงจัง
ชอบหวานความหวังแล้ววางง่าย
อ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้
ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คือโทษเฮ็ดหยัง
ร้องเพราะมากเลยค่ะเพลงนี้เนาะหวาน
ก็เพลงของคุณตายอรไทยนะครับตัวให้คึดฮอดนะฮะ
คุณปูร้องแล้วคุณกิ๊กร้องแล้วไปป้อนนมน้องแล้วเรียบร้อย
ขึ้นมาบนเวทีฟังคำเฉลยเลยค่ะ
ก็ขอให้พลังแห่งความรักนี้นำพาทั้งสองท่านผ่านยกที่หนึ่งกันไปได้
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณกิ๊กและคุณปูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ต้องการแค่เงินซ่อมแซมบ้านค่ะ

ก็เลยอยากได้เงินอันนี้เอาไว้สำรอง
ให้ลูกเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ให้แม่ค่ะ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณกิ๊กและคุณปู
ร้อง
ได้ครับ โอ้ยดีใจด้วยค่ะ
ถูกต้องทั้งคู่เลย

ร้องได้แบบนี้ค่ะสะสมเงินทุนร่วมกัน

ได้แล้ว
ทั้งสองท่านนะครับก็ผ่านยกที่๑

อย่างเรียกว่าสง่าผ่าเผยเลยทีเดียว

ทางรายการของเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยเหลือนะครับ
คุณผู้ชมก็มาติดตามเชียร์นะครับ
คุณกิ๊กแล้วก็คุณปูนี้ได้

นักสู้ชิงล้านในคราวหน้านะครับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ คุณผู้ชมค่ะ
จากรายการของเราไม่ต้องย้ายช่องไปไหนค่ะดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ

ในคราวหน้านะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ สองยอดคุณแม่ที่ต้องจับมือ
เรานะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ยังไงแม่ลูกอ่อนอย่างพวกเราสองคนก็จะไปคว้าเงินล้านให้ได้ค่ะ

ไปเป็นเด็กนั่งดิ้งค่ะ

ใช่ร้านที่หนูไปทำร้านแรกคือต้องดื่มเหล้าค่ะ
นั่นคือดริ้งหนึ่งเคยได้ดริ้งเยอะสุด

แต่หนูก็เมามากเลย

พอเขาเริ่มเมาเขาแบบว่าไปต่อกับพี่ไหม อ่า
อย่างเงี้ยใช่ค่ะ อีแววเมืองสุพรรณอีแววเมืองสุพรรณอยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไอ
คุณกิ๊กและคุณปูร้อง
ตอนนี้เราสองคนก็มีเงินสะสมด้วยกันแล้ว สองหมื่น บาทครับ
และเรายังเหลือตัวช่วยอีกครบเลยนะเราจะไปคว้าเงินล้านด้วยกัน

คุณตอสคะแล้วนะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
เป็นช่างเทคนิคครับก็จะเป็นในส่วนของ รถที่มีปัญหาครับ
โดยใช้โปรแกรมเนี่ยเข้าไปตรวจสอบดูส่วนเสียหายอย่างนี้ครับ
รถยนต์กับรถจักรยานยนต์เนี่ยคุณตอสถนัดอะไรมากกว่ากัน
ผมจะชอบมอไซค์มากกว่าเพราะว่ามันมีขนาดเล็กกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเป็นมอไซค์นี่คือถ้ายกขาตั้งคู่ให้แล้วก็จะถอดล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง

คาญก็บอกกันเด้อสิบ่เสอไปทางเจ้าอีก ฮู้อยู่ว่าบ่
มีศีล มันผิดตั้งแต่ฮักแล้วล่ะ คุณตอสและคุณปู
ได้เพียงหนึ่งคนครับ บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง
YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือน กด subscribe และกดกระดิ่ง
ก่อนใคร ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้